คุณผู้ชมที่จังหวัดน่านค่ะช่วงประมาณตีสามกว่ามีเหตุไฟไหม้ที่วัดแห่งหนึ่ง
พอคนตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โหวิ่งหนีกันออกมาทั้งพระ ทั้งเณรทั้งลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในวัด ครับ
กว่าชีวิตนะคะแล้วดูเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็ไฟมันลุกไหม้เร็วมากอะค่ะ
เป็นสาราอเนกประสงค์สองชั้นด้านล่างเป็นห้องพักสามเณร
เป็นห้องเก็บของเป็นห้องสมุด
ด้านบนเป็นห้องประชุมค่ะนี่คือวัดดอนมูลนะคะ

กู้ภัยจากหลายหน่วยเลยรีบช่วยดับไฟ
เพราะไฟมันไหม้ลุกลามรุนแรงมาก
สามเณรที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
จำวัดอยู่ในห้องรู้สึกร้อนแปลกตกใจตื่นโอ้โห
เห็นไฟกำลังลุกไหม้ห้องริมสุด
ตะโกนบอกทุกคนค่ะไฟไหม้ไฟไหม้

แต่มันเอาไม่อยู่นะคะไฟมันไหม้แบบแรงมาก
ตะโกนให้ทุกคนหนีออกมาก่อนค่ะ
รูปไม่ทันได้เก็บข้าวของอะไรเลย
คือไม่รู้จะคว้าอะไรคว้าหมอนแล้ววิ่งออกมาเลย
บางรูปคว้าผ้าห่มแล้ววิ่งออกมาเลย โอ้โห

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องช่วยกันสกัดน้ำใช้
สกัดไฟเนี่ยนะคะใช้น้ำฉีดดับเพลิงเนี่ย

ท่านบอกว่าตีสามกว่าเกิดเหตุนี้

ร้องว่าไฟไหม้แล้วรีบออกมาดู
แล้วไฟไหม้ลุกลามรุนแรงมาก
พระสามเณรลูกศิษย์ที่อยู่ในวัดรวมแล้ว

เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
ติดเชื้อเพลิงอย่างดีเลยพอพอไฟไหม้ปุ๊บก็ก็เรียกเน้นออกมาหมดจากห้องทุกคนไหลติดตามทุกห้องจะปลอดภัยทุกคนไม่อย่าง คุณผู้ชมคะหลังเพลิงสงบตรวจสอบความเสียหายไม่ได้น้อยๆเลยนะ คะ ครับ
มูลค่าความเสียหายประมาณเจ็ดล้านห้าแสนบาท

โอ้โหตำรวจคาดว่าเบื้องต้นนะคะ
น่าจะมีสาเหตุมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
เดี๋ยวต้องหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ